คุณผู้ชมวันนี้ยังเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งทางการเมืองเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วที่จะให้มีการยื่นแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน
ต่อปปชทางออนไลน์อะค่ะซึ่งแน่นอนว่าหนึ่งในนั้นก็มีชื่อของคุณพิทาอยู่ด้วย

นักร้องทุกคนก็ไม่มีทางปล่อย

หนึ่งในนั้นคือคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะสมาชิกพักพลังประชารัฐนะคะ
คิดว่านี่น่าจะเป็นรอบที่หกแล้วที่ส่งไป
คือคุณเรืองไกรมีการส่งสำเนาบัญชี
แสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของคุณพิธา
ที่ยื่นต่อปปชตอนรับตำแหน่งสอสอเมื่อปีหกสอง
มีการแสดงรายการที่ดินสองรายการ
เป็นโฉนดที่ดินที่อำเภอปรานบุรี
ไม่ระบุวันเดือนปีที่ได้มาเนื้อที่ สิบสี่ ไร่กว่าราคาประมาณ สิบแปด ล้าน
ซึ่งคุณพิธาระบุว่าเป็นทรัพย์สินที่ได้รับจากมรดก

มันอาจจะไม่สอดรับกับข้อมูลที่มีการยื่นเพิ่มเติมหรือเปล่า
เลยอยากให้ทางปปชตรวจสอบหน่อย
เรียกพยานเอกสารจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จากสำนักงานปปชทุกรายการมาตรวจสอบประกอบกันให้หมด
ซึ่งเรื่องนี้มีรายงานว่าทนายส่วนตัวของคุณพิธาและทีมกฎหมายพักเก้าไกลเนี่ย
จัดส่งเอกสารการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน
ไปให้กับปปชเรียบร้อยแล้วทางปรายศนีย์
ประทับตราลงวันที่ สิบแปด มิถุนายนก็คือวันนี้นะคะ
แหล่งข่าวระดับสูงในปปชก็บอกกับไทยรัฐทีวีว่า
พรุ่งนี้ทนายความของคุณพิธาจะนำเอกสารมายื่นต่อปปช.
แต่ถ้าส่งมาทางปรายศนีย์แล้วก็ถือว่าทำได้
ไม่ได้ถือว่าผิดหรือว่ามีเจตนาที่จะไม่ยื่นหรือไม่แสดงค่ะ
ขณะเดียวกันวันพรุ่งนี้นะคะทนายรัชพลศิริสาคร
ก็จะยื่นหนังสือถึงกรกตคัดค้านเอกสารของนายเรืองไกรด้วย
และจะให้ชะลอแจ้งข้อกล่าวหามาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง ต่อนายพิธา
โดยขอให้เรียกประธานคิมมาชี้แจงก่อน
อันนี้ก็เป็นการยื่นต่อเนื่องจากที่ก่อนหน้านี้
ทนายรัชพลเคยมายื่นแล้วเรื่องที่นายเรืองไกรเหมือนกับ

เอาเอกสารเท็จมาแย่เอ่อมายื่นมาแจ้งอะไรแบบนี้นะคะ